ฉันจะพาไปคาเฟ่แห่งใหม่เขาบอกคาเฟ่แห่งนี้เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่
บรรยากาศดีดีนะคุณนะ นี่ค่ะพากันที่พาไปกันที่ร้านออนซอนนา
อยู่บ้านนานนะคุนี่
ที่นี่เขาเป็นคาเฟ่กลางทุ่งนา
ที่เปิดต้อนรับปีใหม่เลยนะคุณ
ให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมทุ่งนา

สะพานกลางทุ่งนาที่ทอดยาวไปกลางท้องทุ่งแบบนี้

เพราะว่าบรรยากาศและวิวสวยมาก
ก็อาจจะแบบว่ากางร่มไป
ใส่หมวกไปเก๋เป็นพร็อพ ถ่ายรูปได้

นางสาวอริสราเบนเน็ตอายุสี่สิบสามปี

เขาใช้พื้นที่นาจำนวนเก้าไร่
ปรับเปลี่ยนมาเป็นร้าน กาแฟ สดนะ เราน่าจะ มีสถานที่ที่
แล้วก็ร้านอาหารเพราะว่าพื้นที่นี้ทำนาแล้วขาดทุน
ก็เลยลองเปิดร้านเป็นร้านกาแฟแทนไปเลย
ปรากฏว่าประสบผลสำเร็จค่ะคุณ
มีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาสัมผัสบรรยากาศท้องทุ่งนากันเยอะมาก
คือต้องยอมรับว่าคนสมัยนี้โหยหาการกลับไปสู่ธรรมชาติเยอะ

เพราะหลายคนอยากจะไปเที่ยวในพื้นที่
หรือว่าบรรยากาศที่มันค่อนข้างจะมีความธรรมชาติ
ก็เลยทำให้คนสนใจและนิยมมาเที่ยวกันเห็นไหม
แล้วมุมถ่ายรูปต่างเขาน่ารักมากสวยมาก
บรรยากาศดีมากโดยเฉพาะวันหยุดยาว
เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ค่ะ
ก็บรรยากาศที่นี่เขาบอกว่า
คือถ้ามันเป็นช่วงแบบหน้าแบบน้ำนิดนึง
มันก็จะเขียวขจีขึ้นนะคะ
สวยคุณลองไปดูไปเที่ยวกันดูได้นะคะ
ตกแต่งร้านของเขาเขาเรียกว่าเป็นการตกแต่งสไตล์

ว่าปลายนาซิกเนเจอร์มียำออนซอนนารสเด็ดด้วย
มีส้มตำเฉียงนาด้วย
แล้วอีกหลากหลายเมนูชื่อเขาก็เก๋นะคุณ
แล้วนี่คุณดูเขาเสิร์ฟกาแฟมาในแบบแพ็คเกจที่มันน่ารักมาก
กาแฟสดเขาก็มีรับประทานอาหารพร้อมจิบกาแฟ

ใครสนใจแวะไปกันได้ร้านออนซอนนานครราชศรีมา
ไปจ้าอุ้ยดูสิเมนูนะ
นี่คุณดูน่ากินไหม น่ากิน

แต่ชื่อเมนูเขาก็จะเก๋ไก่นิดนึงนะ
อย่างเช่นส้มตำเฉียงนาอะไรอย่างนี้
เป็นเอกลักษณ์ ลองไปกันดู